อ
ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับน้องแคนเลือกได้

เดี๋ยวน้องเขาอาจจะงง เราต้องบอกงี้ น้องแคร์ครับ ค่ะ
น้องแคนร้อง ร้องได้ครับ
ก็ยังไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็คิดอีกว่าเขายังไม่ได้ร้องอะไรเลย
น้องแคนครับ
กันดี ที่น้องแคนเลือกป้ายหมายเลขหนึ่งอะครับ
ทำให้น้องแคนข้ามเพลงนี้ไปเลยหมายความว่าแคนไม่ต้องร้องแต่ได้เงินเพิ่มเลยครับ
ตอนนี้รับราคาแปดหมื่นบาท
ได้ไปแล้วแปดหมื่นบาทนะครับจากการเปิดได้ตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับ
ข้ามเพลงนี้ไปเลยเราต่อกันเลยนะครับ
ยังร้องไม่ผิดยังไม่หยุดเพราะฉะนั้นเพลงนี้ครับเพลงที่หกแล้วครับ
บาทตัวช่วยหมดแล้ว แต่มาฟังกันก่อนครับ
อินโทรเพลงที่หกมูลค่า
นี่ค่ะมีมูลค่าหนึ่งแสนบาทค่ะคุณพ่อคุณแม่ถามคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า
มีโอกาสจะคว้าหนึ่งแสนบาทกลับบ้านไหมคะ
เพราะว่าเพลงนี้ร้องไม่ได้เลย ไม่เคยร้องเลย ไม่เคย ไม่เคยร้อง แคนรู้จักเพลงเมื่อกี้ไหมครับ ไม่รู้เลยเนาะไม่เคยฟังเลยใช่ไหมครับ รู้ครับ
เอาล่ะน้องแคนต้องเป็นไปตามการแข่งขันน้องแคนต้องตอบถ้าหยุดก็รับ แปดหมื่น บาทนะครับ
แต่ถ้าต้องการหนึ่งแสนบาทก็ต้องบอกว่าสู้ต่อนะครับตัวช่วยไม่มีแล้วนะครับต้องร้องให้ถูกต้องอย่างเดียว
สู้หรือหยุดครับ

น้องแคนตอบว่าหยุดนะครับนั่นก็คือการแข่งขันก็หยุดนะครับก็รับเงินที่สะสมมา

ในเพลงที่ห้านะครับรับไปเลยนะครับสำหรับน้องแคนนะครับ

จะมีสักกี่คนที่หาเงินช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้

ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่จริงนะคะคุณพ่อ
ก็เรียกได้ว่าใช้ความสามารถให้ถูกทาง
ใช้ความจำให้ถูกที่นะ
ก็มารายการของเราไปรายการอื่น
คงจะไม่ได้ขึ้นไปร้องแน่เพราะว่า
เขาเอาร้องไพร้อแต่ของเราเนี่ยคือเราร้องเพื่อเป็นนักสู้ชีวิตจริง

แคนครับวันนี้น้องแคนหาเงินไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้
ได้ยังไม่หมดแต่ก็แปดหมื่นเลยนะภูมิใจไหม

แล้วเดี๋ยวให้คุณแม่ได้เอาแบ่งไปใช้หนี้แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะมีความสุข
พอคุณแม่มีความสุขแล้วแคนรู้สึกยังไงครับ

นะครับวันนี้ทางรายการก็ต้องขอบคุณน้องแคนมากเลยนะครับ
ที่มาทำให้พวกเราได้รู้สึกเย่ไปด้วยกันนะครับ
แต่ว่าไม่ให้ไปง่ายนะเดี๋ยวเราจะให้น้องแคนนะคะได้โชว์เพลงห่อหมกฮวก
ที่คุณพ่อบอกว่าไม่ได้ซ้อมกันมาเลยอันนี้ไม่มีผลต่อการแข่งขันนะคะ
อยากให้ร้องโชว์เฉยแล้วเดี๋ยวจะได้ช่วยกันฟังด้วยว่าถูกหรือเปล่า

พร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้น้องแคนร้องโชว์นะครับ
ในเพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้าครับเป็นการร้องโชว์เฉยนะ
ย
ย
มื้อนี้เฮียนข้อยจึงมามาโมงแลง

นิดเป็นดำดังที่ตำออกหัวง

ใจก็อยากสิฮอดอยากสิให้ แต่การอยู่สอบไปก็เอา
น ถ้าเกิดก็อยู่บ้าน
พ่อบอกว่าเอาไปฝากป้าป้า

ห้ามเดินแห้งเอาปืนปืนปืนฟ้าหอกปืนปืนปืนตาตกหำกลางหัวไม่ไม้หอดทำเธอจะกำเอาเปียกอ่อนโลกลัว ไม่ต้องให้
บอกเลยค่ะดีแล้วค่ะที่ไม่ร้อง
เพลงนี้ห่อหมกฮวกไปฝากป้านะ
แม่ยังนึ่งห่อหมกไม่เสร็จเลยนะคะ คือไปก่อนแล้วนะคะล่วงหน้าไป
ก่อนเลยหนึ่งห้องนะคะใหญ่ ตระกูลต่อนะฮะ
ก็เพลงนี้จริงมันเป็นเพลงอีสานเป็นออกแรปด้วย
พูดกันเร็วมากขนาดปกติผู้ใหญ่ยังร้องไม่ค่อยจะทันกัน
เรียกว่าเป็นเพลงลูกทุ่งรุ่นใหม่นะครับมันทันสมัยมากเลยนะ
ถ้าไม่มีเนื้อร้องเนี่ยดนตรีนี่เป็นแรปเลยนะครับ

ก็ขอให้น้องแคร์นะคะโตเป็นเด็กดีนะ
แล้วก็ให้ยึดมั่นความคิดไว้ว่าจะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
ที่มาร่วมในรายการของเรานะคะ

ก็ภูมิใจที่เขามีความสามารถนะครับผม
เราก็ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายครับผม

รับรู้ความรู้สึกของพ่อกับแม่
เห็นแม่ร้องไห้แล้วเขาก็จะร้องตาม
แล้วก็เขาจะเข้ามาพูดว่ารักแม่จะสู้จะทำ
จะทำอะไรให้แม่ทุกอย่างเขาบอกว่าอย่างนี้

เท่าฟ้าแล้วน้องแคนรักพ่อไหมครับ

วันนี้น้องแคนหาเงินไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้

พอคุณแม่มีความสุขแล้วแคนรู้สึกยังไงครับ

แย่ครับรู้สึกแย่นะครับ
ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องแคนครับ
ผมเป็นเด็ก แอล ดี และ hyper ครับ
เหมือนเอาน้ำยิงกับน้ำล้อมมาผสมกันครับ
รู้สึกว่าเหมือนผมอยู่ไม่นิ่งหรืออยู่นิ่ง

ผมต้องกินยาวันละสองเม็ดเพื่อให้อยู่นิ่งครับ
ก็คือหมดเงินในการรักษาน้องเยอะมาก
ตั้งแต่เล็กๆจนถึงปัจจุบัน
ค่ายาครั้งละ หกพัน กว่าบาท
ต่อหนึ่งเดือนที่เราจะต้องไปเสีย
ถ้าโตขึ้นมาผมจะทำงานที่ดี
เพื่อให้แม่กับยายสบายขึ้นครับ
แม่จะไม่ต้องได้ทำงานหนักครับ